รัวหมัดอัดหน้าอก

มัวแล้วมัวแล้วเริ่มใหม่ดีกว่าเริ่มใหม่ดีกว่า

ใจมันสู้วันนี้ โอ้ต่อยจนอกแดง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
พระเจ้าอะไรอย่างงี้มั้งเนี่ยค่ะ เพจ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าบล็อกอาชีวะทุกสถาบันเอามาโพสต์ไว้นะคะเขาบอกว่าเป็นนักศึกษาอาชีวะย่านนครปฐม คนที่มาดูคลิปนี้มีแต่คนตำหนิอะมีแต่คน ตำหนิอะบอกว่าเฮ้ยนี่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เราไปยุคไหนแล้วอะมันมีรับน้องแบบไม่สร้างสรรค์แบบนี้อีกเหรอเรียงคิวเตะต่อยน้องแบบเนี้ย อืม โอ้อยาก
ไปสัมภาษณ์เหมือนกันนะรุ่นพี่พวกนี้ว่า
กิจกรรมพวกนี้คาดหวังว่าจะได้อะไรจากรุ่นน้อง อืม

นี่ผมผมห่วงไอ้น้องคนนี้มากเลยโดนเตะเลย